รถจับเครื่องบินไปยะลาเลยเพราะว่ามีของชอบของน้องอยู่ที่นั่น ทุเรียนลูกนี้เขากินกันทั้งอำเภอไม่หมดเขารอปุ้ยไปกินด้วยฮะ อะไรคะ
เออจับวินนี่ หล่นดังฟลับฟลับ ลูกใหญ่มากกับพี่กี่กิโลคะเนี่ย ยี่สิบ
กว่าโลครับคุณผู้ชมฮะนี่คือคลิปที่คนใช้ชื่อว่าไผ่คอกช้าง
โพสต์ผ่านติ๊กต๊อกบอกว่าของดียะลากินได้ทั้งอำเภอกว่าจะเอาลงจากต้นได้
น้ำหนักยี่สิบสามกิโลกรัมครับปุ้ย

ใหญ่เกินเกิดมาเพิ่งเคยเห็นสองลูกเกือบห้าสิบกิโลกรัม
ใหญ่กว่านี้มีอีกไหมพี่มีแต่จัมโบน้องไหวไหม
นี่คือคอมเมนต์ต่างนานาหลังจากเห็นคลิปนี้
ซึ่งปรากฏว่ามีคนเข้าไปชมแล้วก็แชร์แล้วก็คอมเมนต์นะครับ
บางคนบอกว่าลูกนี้เกือบนะฮะเกือบสามพัน
การทุเรียนต้องสั่นสะเทือนทำไมไม่ผูกเชือกหย่อนลงมานะคะ
แทบจะไม่ใช่ทุเรียนแหละนี่มันทุเรียนมีนอนหนูนอนหนูหนูล้านตัว
อยากกินจังขอสักเม็ดได้ไหมนะครับใหญ่มากค่ะพันธุ์อะไร
ภัยคอกช้างเจ้าของโพสต์นะครับระบุว่าปีหน้านะ
จัดทริปมาเที่ยวได้ครับมีร่องแพรเขื่อนบาลาฮาลา
อยากให้ถึงจุดสุดยอดของทุเรียนต้องมากินที่นี่
นึกว่าภาพแบบกราฟิกไม่ใช่นะฮะ โอ้โหทั้งอำเภอจริง ไม่ใช่ครับ นะฮะ

ใหญ่มากมันใหญ่มากจริง หนามไม่ค่อยแหลมเท่าไหร่นะ